คุณผู้ชมครับมาดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกาย

ทีมข่าวของเราก็ประจำจุดอยู่ในหลายพื้นที่
ตอนเช้านี้บริเวณประตูห้าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงอนุญาตให้ทางพระ
ได้เดินออกมาบินทบาทแล้วก็ให้ศิษยานุสิตสามารถใส่บาทได้นะครับ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณระพีพันธ์
เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้า

สถานการณ์ที่ตลาดกลางคลองหลวงและบริเวณถนนเลียบคลองแอน
ทางเข้าประตูห้าและประตูหกของวัดพระธรรมกายเช้า
วันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ

ขณะที่ศิษยานุสิตร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า
ด้านพระสงฆ์ห้ารูปที่อดอาหาร
เพื่อขอให้รัฐบาลยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่

แต่ยืนยันว่าจะอดอาหาร
กว่ารัฐบาลจะประกาศยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ

สำหรับปฏิบัติการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เพื่อจับกลุ่มตัวพระธรรมชโย

และผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินและรับของโจร
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนถึงการดำเนินการ

มีเพียงการวางกำลังตำรวจทหารคุมเข้ม
ห้ามบุคคลเข้าพื้นที่เพิ่มเติมตามประตูต่าง

ตำรวจยังคงตั้งแถวบนถนนเลียบคลองแอนทั้งสองฝั่ง
ไม่อนุญาตให้ศิษยานุสิตเข้าไปในวัดพระธรรมกาย
ทำให้ลูกศิษย์ที่เดินทางมาต้องปักหลักสมทบบริเวณตลาดกลางคลองหลวงแทน
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้านะคะพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์บริเวณนี้
ตื่นขึ้นมาทำวัดเช้าตามปกติ
ท่ามกลางการตรวจคัดกรองของทหารอย่างเข้มงวด
ด้านพระสงฆ์ห้ารูปที่อดอาหารเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาล
ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกาย

ซึ่งแต่ละรูปมีอาการอ่อนเพลียจากการขาดอาหาร
แต่ยืนยันที่จะอดอาหารต่อจนกว่ารัฐบาลจะยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ อ่อนเพลียเพราะว่าโดยความปกติของคนอดอาหาร
ก็คือร่างกายเรา อาหารพอเพียงอยู่แล้วมันก็มีความเพลีย ก็ เชื่อว่า อดไปจนกว่าที่รัฐบาลจะยกเลิกมาตราสิบสี่ เอ่อ เราก็ห่วงนะแต่เราเชื่อว่า ถ้า เราไม่ทำแบบนี้
โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นข้างในมันจะเยอะกว่านี้
เพราะว่าตอนนี้เราถูกวัดพระธรรมกายถูกปิดล้อมด้วยมาตราสี่สิบสี่
แล้วคนเจ็บเยอะขึ้นทุกวัน

ขาดอาหารเยอะขึ้นทุกวัน
เราเป็นเพียงแค่เสียงหนึ่งที่ทำให้ภาพนี้มันโดดเด่นขึ้นมา

ตรงนี้ร่างกายกำลังอ่อนเพลียมากเลย
ให้กิน ฉันยา เกลือแร่บำรุงร่างกายแค่นี้
จนกว่า ทางรัฐบาลจะ ยกเลิก มา
ถ้าอัตมาคนข้างในอดหยากกว่าอัตมาอีก
ที่พระสงฆ์จากวัดพระธรรมกายก็ได้ออกจากวัด
เพื่อบินทบาทรับอาหารจากญาติโยมตามปกติ
เพราะขณะนี้อาหารภายในวัดเริ่มขาดแคลนค่ะ

รายงานสดจากถนนเลียบคลองแอนวัดพระธรรมกายค่ะ